ก็ทำให้ครอบครัวของน้องวัน นางสาววันวิสานะฮะ ค่ะ
ที่เธอเป็นเชฟนะครับร้านอาหารญี่ปุ่นทำซูชิเนี่ยนะครับ
แล้วก็เครียดนะถึงขั้นไปยืนบนสะพานลอยเอามีดเนี่ยจ่อที่คอตัวเอง
อยากจะฆ่าตัวตายแล้วเพราะว่าสามีเนี่ยหายไปตอนนั้นสามวันสามคืน
นะก่อนที่จะมาเจอเรานะครับได้คุยกับผมนะครับ
แล้วก็เป็นสื่อกลางให้ว่าเออสามีของเธอเนี่ยหายไปไหน
เป็นตายร้ายดีอย่างไร วันนี้คุณเลอพงศ์ที่เป็นสามีของน้องวัน ค่ะ
เขาก็ดูไทยรัฐทีวีดูไทยรัฐนิวโชว์เมื่อวานจริงนะคุณเขียนมาสอน
ดูจริงจริงด้วยค่ะ ใช่เหมือนที่ภรรยาเขาบอกเลย
เขาบอกมีปัญหาเรื่องงานไม่เกี่ยวกับครอบครัวหรอก
เขาเครียดเรื่องงานจริงหายไปเนี่ยสามวันสามคืนเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยถ้านับวันนี้ด้วยก็สี่วันแล้วนะ
วันนี้กลับมาแล้วนะฮะ ได้เจอกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปดูช่วงเวลาที่เขากลับมาถึงบ้านแล้วก็ได้เจอกันนะฮะ

นั่งเลย
โอ้ไปอยู่ไหนมา แม่คิดถึงนะ
๓๒๐แล้วคุยหรือหาอย่างหนึ่ง

บนเขามา เสื้อตัวเดิมเหรอออกขาวก็ตัวนี้ก็ตัวนี้เหรอ?

กลับมาถึงคอนโดแล้วที่เช่าอยู่ด้วยกันนะฮะ

คุณวันวิสาก็เอาน้ำเอาท่าให้กับสามีดื่ม

ที่บอกว่าโอ้โหลูกเขยนี่ก็ดูแลลูกสาวมาอย่างดีตลอด

วันนี้ความอัดอั้นตันใจต่างเนี่ยมันยกภูเขาออกจากอกเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะ คุณมริสานะฮะผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นทั้งภรรยาเป็นทั้งแม่
มีลูกสองคนนะเป็นลูกของเธอนะแต่ว่าก็มาอยู่กินกับคุณเลอพงได้หลายปีแล้ว
อยู่ดีคุณเลอพงศ์ก็ที่ดูแลกันอย่างดีตลอดก็หายไปตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วตอนเที่ยง
ติดต่อไม่ได้เลยเธอก็ร้อนใจว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะครับ
สุดท้ายฮะเธอก็ไปใช้มีดจี้คอจะทำร้ายตัวเองบนสะพานลอยแถวปากเกร็ดนนทบุรี
เจ้าหน้าที่ไปเจรจาเกลี้ยกล่อมกันไว้ได้เธอบอกว่าไม่ทำร้ายตัวเอง
ได้แต่ให้เจ้าหน้าที่พามาที่ไทยรัฐทีวีหน่อย อยากจะมาคุยกับ ภาคภูมิ
คุณเขมสอนดูภาคภูมิทุกวันดูกับสามีคุณเลอพงศ์นี่แหละ
ค่ะ เชื่อว่าต่อให้สามีจะหายไปอยู่ที่ไหนก็ตาม
เขาต้องดูไทยรัฐนิวโชว์ แล้วเมื่อวานนี้คุณเลอพงษ์เนี่ยฮะ
ที่คุณวันเขาบอกว่าเสื้อตัวนี้รักมากอะ
ปีศาจแดงแมนยูตัวเนี้ย คุณเลอพงศ์ก็ดูจริงๆนะฮะ อืม
กลับมาถึงบ้านยังถามภรรยาเมื่อกี้นี่เสื้อตัวนี้ใช่ไหมที่ออกข่าว

หายไปเฉย เครียด งานงานด้วยแล้วก็หลายอย่างไง
มันไม่ได้ดั่งใจก็เลยเป็นอย่างนี้ ทำไมป๊าไม่บอกวันล่ะ ไม่มีอะไรหรอก
รู้ไหมว่าหนูเป็นห่วง ฮะ รู้ไหมมัน มันกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
มันเป็นห่วงพี่มันกลัวพี่จะเป็นอะไร อย่าทำอีกนะ
รู้ไหมมีอะไรต้องบอกวันวันคนแรกเนอะ
วันดีใจนะพี่ได้ดูข่าวคุณภาคภูมิ วันดีใจที่พี่โทรหาวันเป็นคนแรก
มันบอกกับพี่ภาคภูมิเลยว่าถ้าป๊าได้ดูข่าวไทยรัฐทีวี ป๊าเห็นข่าวนี้
ป๊าจะต้องโทรหาวันคนแรก เพราะวันก็เชื่อว่าถ้าวันนั้นได้ออกข่าวไทยรัฐ
ยังไงพี่ก็ต้องได้เห็นได้เจอแล้วมันก็คิดไม่ผิดจริงจริง
สิ่งที่วันคิดที่จะไปหาไทยรัฐทีวีหาพี่ภาคภูมิวันคิดถูก
โอเคแล้วกลับมาแล้ว อย่าทำแบบนี้อีกนะ
มีปัญหาเรื่องงานพี่พี่ก็คุยกับหัวหน้าพี่ด้วยอย่าทำอีกนะ
พี่เลอพงศ์เนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะคุณระวิการแก้ววิจิตรนะครับ
บอกว่าที่หายไปไหนก็ไม่ได้ไปไหนหรอกก็คือไปสงบสติอารมณ์นะครับ
เครียดเรื่องงานคิดมากเรื่องงานมันสะสมอยู่นะครับ
เลยอยากจะตัดอยากจะทิ้งทุกอย่างในตอนนั้นเท่าที่คิดนะ
ไม่ได้คิดว่าการที่หายไปจะทำให้ครอบครัวเดือดร้อนครอบครัวเป็นห่วงนะ
ก็คิดแต่ว่าเออถ้าเราไม่อยู่แล้วทุกคนก็อาจจะสบายกว่านี้ละมั้งอะไรอย่างนี้
แบบเครียดก็เลยไปเลยค่ะวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
คุณเขียนมาสอนพี่เลอพงเขาขี่จักรยานยนต์เนี่ย ไปถึงนู่นฮะ
บอกไปสงบสติอารมณ์อยู่เขาค้อจังหวัดเพชรชบูรณ์อยู่บนเขานั่นน่ะ
ตลอดเลยนะฮะ สามวันสี่วันเนี่ยอยู่ที่บนเขาเขาค้อหมดเลยนะฮะ ค่ะ
เมื่อวานนี้ชมไทยรัฐนิวโชว์ ดูคุณเขมสอนดูคุณภาคภูมิ
แล้วมีข่าวตัวเองแล้วเพิ่งรู้ข่าวเลยล่ะโอ้โห
นี่ภรรยาถึงขั้นคิดสั้นจะฆ่าตัวตายเลย แล้วไปหาไทยรัฐทีวีให้เป็นสื่อกลาง
นี่เมื่อวานที่คุณวันเข้ามาหาผมที่ไทยรัฐทีวีแล้วได้คุยกันอะ
ก่อนที่จะ ประชาสมพันธ์สื่อสารเป็นสื่อกลางออกไปให้นะครับ เขาก็เลยบอกว่าได้สติเลย
ตอนนั้นพอดูข่าวแล้วได้สติเลยตัดสินใจโทรกลับมาหาภรรยาเลยนะครับ
เพราะว่ายังรักแล้วก็ผูกพันอยู่
พี่โตมารอดมาได้ก็เพราะบริษัทนี้อะไรอย่างนี้พี่ก็รักบริษัทอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมบริษัทก็ช่วยพี่มาเยอะอะไรอย่างเงี้ย พี่มีกินมีใช้
ก็อาจจะมาจากเรื่องที่เราคิดเรื่องของคิดคิดเองด้วยอย่างเงี้ย
แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางอย่างมันคือเป็นเพราะว่าเราโตแล้วด้วยไง
คืออายุพี่ก็เยอะแล้วอย่างเงี้พี่ก็จะไปเขาเรียกว่าอะไรอะ
จะไปทำเหมือนเด็กมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องทำให้เด็กเห็นอะไรอย่างเงี้ย
กลับกลายเป็นว่าพี่ต้อง เครียดเองอะไรอย่างเงี้ย วันไม่ได้ทะเลาะ
วันอยากให้แก้ข่าวด้วยช่องมีอยู่ช่องประมาณช่องสองช่อง
ใครบอกใครบอกพี่อะไรนะเอาของอะไรไปเยอะแยะไปหมด
คือจะบอกว่าพี่เขาไม่ได้ขโมยคือมันเป็นของเราสองคนที่หามา
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่ซีเรียส เขาไม่ได้ขโมยเขาไม่ได้ใจดำ
ดูแลกันมาอะไรอย่างนี้ก็มันก็ทิ้งกันไม่ลงหรอกประมาณนี้
กลับมาก็รักกันนั่นแหละครับความรักนั่นแหละ
ก็พี่ก็นั่งดูประจำอยู่ ก็ขอบคุณก็ฝากขอบคุณแค่นั้นแหละครับ
ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกวันนี้แล้วมันเป็นวันที่หนึ่งวันหวยออก
แล้วถูกป่ะ แล้วคนที่เป็นแจ็คพอร์ตให้วันก็คือคนนี้
แล้วก็ขอบคุณทุกทุกคนที่หยิบยืมน้ำใจให้หลังจากนี้วันก็ขอสัญญาว่า
วันจะไม่ทำแบบนั้นอีกถ้ามันมืดจริงหาทางออกไม่ได้
วันจะไปพูดไประบายกับคนที่วันคิดว่าว่าวันสามารถพูดได้
อ่าก็ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้นะครับ
เลอพงกับน้องวันก็ขอให้เข้าใจกันให้มากขึ้นแล้วก็
ไม่มีเรื่องลักษณะความเครียดแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะ
นะทีนี้เอาไหนเราก็ช่วยน้องวันแล้วช่วยพี่เลอพงต่อหน่อย
โลพงฝากมานะครับทุกผู้ชมครับคือถ้าใครเก็บกระเป๋าเป้สีเขียวขาว
ตกแถวถนนบายพาสเลี่ยงเมืองสระบุรีได้เนี่ย
รบกวนเอาไปส่งไว้ให้ที่สพสละบุรีก็ได้นะครับ
นี่ฮะใบแบบนี้นะครับเพราะว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ย
ตกจากรถช่วงบ่ายสองวันนี้ตอนที่พี่เลอพงเขาขี่จักรยาน
จะกลับมาหาคุณวันภรรยาเนี่ยมันตกหายไป
ยังไงถ้าเจอเนี่ยฝากหน่อยนะฮะข้างในก็มีพวกเสื้อผ้าของใช้จำเป็น
ชุดทำงานเสื้อสูตรอะไรพวกนี้นะครับ หรือยังไงจะติดต่อผ่านทางไทยรัฐทีวีก็ได้นะฮะ